ไปดูที่กระบี่หน่อยค่ะมีกลุ่มคนขับรถแท็กซี่นะคะเขาไปรุมทำร้าย
คนขับรถลิมูซีนจนบาดเจ็บสองคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตานักท่องเที่ยวในสนามบินกระบี่เลยค่ะ
โลกโซเชียลแชร์คลิปความยาวประมาณ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ
มีชายกลุ่มนึงเข้ารุมทำร้ายชายสองคน

ก่อนที่จะนำผู้ที่ถูกทำร้ายแยกออกมา
ท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
โดยในคลิปจะเห็นว่ามีพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่หลายคน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สนามบินนานาชาติจังหวัดกระบี่
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยตรวจสอบไปทางตำรวจนะคะ
รู้มาว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สี่ ตุลาคมก็คือเย็นวานนี้
ผู้ที่ถูกทำร้ายเป็นพนักงานของบริษัทที่สัมประธานรถลิมูซีน
ก็มีปัญหากันกับกลุ่มรถแท็กซี่มิเตอร์
ซึ่งขณะนี้ได้ไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเหนือคลองท้องที่เกิดเหตุแล้ว

ด้านนายเกียรติภูมิวงแก้วสีทอง หุ้นส่วนผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัด Wealthy Unending
บอกว่าเหตุการณ์นี้พนักงานของห้างสองคนเป็นผู้ชายยืนอยู่ที่ประตูสนามบิน
จากนั้นมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งประมาณเกือบสิบคนเป็นคนขับรถแท็กซี่มิเตอร์เดินเข้าไปคอยเรียกแขก
ซึ่งพนักงานก็ไปถ่ายรูปเพราะมีข้อตกลงเอาไว้แล้วค่ะว่า
แท็กซี่มิเตอร์รอรับนักท่องเที่ยวได้เฉพาะลานด้านนอกเท่านั้น
เพราะห้างหุ้นส่วนจำกัดเวลตี้อันเอ็นดิ้งได้สัมปทานรถมา
กลุ่มแท็กซี่เขาก็เลยไม่พอใจแล้วก็เข้ารุมทำร้าย
รวมถึงยังมีพนักงานหญิงที่กำลังตั้งท้องอีกคนนึงถูกตีด้วยนะคะ
ตอนนี้กำลังรอดูอาการอยู่ว่าบาดเจ็บหนักแค่ไหนค่ะ
นายเกียรติภูมิบอกอีกด้วยว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้ว
แต่ไม่มีใครเข้าไปแก้ไขปัญหาคอยควบคุมตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่วางเอาไว้
มีการเอาเปรียบนักท่องเที่ยวอย่างมาก
ก็อยากที่จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลอย่างจริงจัง
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากกระทบต่อพวกตัวเองแล้ว
ก็ส่งผลเสียหายต่อการท่องเที่ยวไทยด้วยค่ะ